คนหนึ่งก็คือน้องชายของคุณการอดีตภรรยาของคุณเสกโลโซนั่นเอง
เมื่อวานนี้ตัวคุณการเองก็ไปประกันตัวน้องชายนะครับ
มูลค่าราคาประกันอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท

หลังจากพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ได้สอบปากคำนายเดชอุดมแสงสายทิม
ผู้ต้องหาตามหมายจับฐานจำหน่ายยาเสพติดน้องชายของนางสาววิภากรสุขพิมานอดีตภรรยา
โซจนเสร็จสิ้นนะครับซึ่งนายเดชก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหา
ในคดีมีไอซ์ ศูนย์จุดแปดหนึ่งหก กรัม
ไว้เพื่อจำหน่ายนะครับแล้วก็จับกลุ่มได้

เมื่อวานนี้นะครับก็มีการนำตัวนายเดชอุดม
ไปตรวจร่างกายเบื้องต้นพบปัสสาวะเป็นสีม่วง
โดยวานนี้พนักงานสอบสวนคุมตัวนายเดชอุดมไปฝากขัง
ที่สารอาญารัชดาพิเศษพร้อมคัดค้านการประกันตัว
คือไปตรวจร่างกายตั้งแต่วันที่จับกลุ่มแล้วล่ะ
เมื่อวานนี้นะครับก็นำตัวไปสอบสวนคุมตัวฝากขังที่สารอาญา
จากนั้นนะครับคุณการพร้อมด้วยทนายความ
ก็เดินทางเข้ายื่นประกันตัวน้องชาย
โดยเตรียมหลักทรัพย์เป็นเงิน สาม หมื่น ขออภัยฮะ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท
เพื่อขอให้สารพิจารณาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ซึ่งสารพิจารณาแล้วอนุญาตให้ประกันตัวนายเดชอุดมไป
โดยตีราคาประกันก็คือ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ
คุณการก็เปิดเผยบอกว่าได้พูดคุยกับน้องชาย

จากนั้นน้องชายก็ได้ขอตัวไปพักผ่อนนะครับ

ไม่คิดว่าน้องชายจะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

สำหรับเรื่องนี้ได้คุยกับพ่อและแม่ไปแล้ว

ขอให้สู้ไปตามกระบวนการยุติธรรม
เพราะพ่อนั้นซึ่งเคยเป็นอดีตนายตำรวจ

หากพบว่าคนในบ้านไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
จะไม่ช่วยเหลือใดเลยนะครับ
แม้จะเป็นลูกก็ตาม ส่วนกรณีที่ในโซเชียลมีเดียมีการแชร์ว่า
ตัวคุณการเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เธอก็ยืนยันกับผู้สื่อข่าวนะบอกไม่เป็นความจริง
และอยากให้สังคมมองถึงข้อเท็จจริงทางคดีด้วย
แล้วก็เธอก็ดีใจที่น้องชายได้รับการประกันตัวออกมานะครับ

ตัวคุณเดชนี่เป็นน้องของพี่ การ น้องชายจริง

ก็คือ อยู่คนละบ้านไงก็เลยแบบไม่ค่อยได้คุยแทบจะไม่คุยกันอะปีหนึ่งเจอกันแบบประมาณสองสามครั้งเพราะว่าเฉพาะวัน
สำคัญอะไรเงี้ยวันแบบวันพ่อวันแม่วันเกิดพ่อวันเกิดแม่อะไรอย่างเงี้ย
ตกใจไหมครับพอได้ยินข่าวที่ออกมาเมื่อวานที่ตำรวจบุกจับ
นอนนอนอยู่โทรศัพท์มาตลอดก็งงอยู่โทรศัพท์มาอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็อะ
พอตื่นขึ้นมาเลยไปดูเช็ค อ้าวโดนจับ
ก็งงก็ตกใจพ่อกับแม่ก็คงเสียใจ
มากอะนะคะเพราะว่าเขาเป็นตำรวจแล้วเขาซีเรียสเรื่อง
นี้ตอนที่แกรับ

ว่าเบื้องต้นเท่าที่พูดคุยกับนายเดชอุดมยอมรับว่าได้เสพยาเสพติดจริง
แต่ไม่ได้จำหน่ายยาเสพติดส่วนเรื่องคดีที่ถูกซัดทอดยังไม่ได้พูดคุยในรายละเอียด
จึงขอรอให้นายเดชอุดมมีความพร้อมดีกว่านี้ก่อนนะครับ
ส่วนแนวทางการต่อสู้จะพิจารณาตามข้อเท็จจริง
ส่วนไหนที่กระทำผิดจริงจะแนะนำให้รับสาภาพ

แต่ส่วนที่ไม่ได้กระทำผิดก็ต้องว่ากันในรายละเอียดนะครับ
อย่างเรื่องที่พบยาเสพติดในบ้านพักน้ำหนัก ศูนย์จุดหกสี่ กรัม
ซึ่งยังมีข้อเท็จจริงที่ต้องพิจารณาอีก
เพราะบ้านหลังดังกล่าวมักมีเพื่อนของนายเดชอุดม

จะโดนคดีที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
บุกเข้าไปจับกลุ่มตัวแล้วใช่ไหม
แล้วก็นำตัวไปฝากขัง

เมื่อวานนี้ทางตำรวจของสพเมืองนนทบุรี
นำคำร้องขอฝากขังอีกฉบับ
เพื่อขอฝากขังนายเดชอุดมด้วย

เป็นคดีความผิดต่างกรรมกัน
หลังเข้าตรวจค้นบ้านพักย่านตำบลตลาดขวัญ

ก็ไปพบไอซ์ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กรัม
กระสุนปืนขนาดต่างเกือบหนึ่งร้อยนัดนะครับ
ก็มีการยื่นคดีนี้เข้าไปด้วย
ขอให้ฝากขังและคัดค้านการประกันตัวด้วย

เมื่อวานศาลก็ให้ประกันตัวนายเดชอุดม
ออกไปในราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ
ส่วนทั้งสองคดีก็คงต้อง พิจารณากันต่ออีกนะครับ